เรื่องนี้เนี่ยทั้งบีบใจแล้วก็คาใจ

ชายหญิงเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาสามีภรรยากันนะ

ขี่มาปรากฏว่าหมาวิ่งตัดหน้ารถเกิดอุบัติเหตุ
แล้วจังหวะนั้นแท็กซี่มาตามหลัง

ทีนี้คุณผู้ชมพอเรื่องนี้เป็นเรื่องบีบใจแล้ว
เรื่องที่คาใจคือตอนกู้ภัยมาถึง
ทำไมมัวแต่ถามหาบัตรประชาชนของภรรยาอยู่
ไม่รีบเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ท้ายที่สุดทั้งภรรยาและลูกในท้องตายนะคะ
นี่ค่ะมันยังเป็นคำถามมันคือความคาใจที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
หน้าตลาดบางแคร์ซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนางสาวนารินการประเสริฐ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เธอเสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้อง
อายุคันหกเดือนนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมจังหวะนี้บีบใจมากนะ
เพราะว่าตอนที่สามีคือนายชนายุทธ์
อายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยไปรับศพภรรยาเนี่ยร้องห่มร้องไห้
แล้วตอนนั้นนะคะคือเขาเพิ่งรู้ว่าลูกในท้องนั่นน่ะเป็นลูกสาว
เขาอยากได้ลูกสาวมากแล้วเขาก็แบบพูดออกมาเลยเป็นลูกสาวจริงด้วย
พูดแบบนี้ซ้ำนะเป็นลูกสาวจริงด้วยเป็นลูกสาวจริงด้วย
ใช่ค่ะแล้วรู้ว่าหลังจากที่ลูกในท้องก็เสียชีวิตไปแล้ว

ใช่ซึ่งตัวสามีเนี่ยเล่าให้ฟังนะว่าวันเกิดเหตุ
ผมกับภรรยาขี่มอเตอร์ไซค์มาผมเป็นคนขี่ภรรยาซ้อน
ก็ออกไปทานอาหารข้างนอกแล้วก็ภรรยาปวดท้องด้วยก็จะแวะหาหมอ
ทีนี้ตอนมาถึงบริเวณตลาดบางแคร์ตรงสะพานตรงนั้นนะคะ
มีสุนัขเนี่ยวิ่งตัดหน้าแล้วรถเนี่ยก็เลยไปชนเสียหลักเลยค่ะ
ทำให้ทั้งตัวคุณชนายุทธ์แล้วก็ภรรยาเนี่ยกระเด็นตกจากรถ
จังหวะนั้นแท็กซี่สีส้มวิ่งมาด้วยความเร็วพุ่งชน
ไม่ได้เบรกเลยนะลากร่างภรรยาไปเป็นร้อยเมตร
แล้วล้อเนี่ยมันทับร่างของภรรยาทีนี้แท็กซี่ยังขับต่อ ครับ
พลเมืองดีไปขวางหน้ารถแล้วก็จับกลุ่มตัวแท็กซี่ไว้ได้
สามีบอกแบบนี้ตอนนั้นเมียผมยังไม่ตายนะ
เมียผมคือรู้เลยห่วงลูกคือจับท้องอยู่ตลอดเวลา
เอามือกุมท้องตลอดเวลาแล้วก็ร้องคลวนคาง
ภรรยาของเขาเนี่ยแขนซ้ายหักดั้งจมูกหักมีรอยถลอกเต็มตัวไปหมดเลย
นี่คือตอนที่เกิดอุบัติเหตุแต่สิ่งที่มันคาใจเนี่ยคือ
ทำไมอะตอนที่กู้ภัยมาช่วยปฐมพยาบาลเนี่ย
กู้ภัยเขาบอกว่ายังไม่สามารถเคลื่อนย้ายคนเจ็บได้
เดี๋ยวต้องรอรถฉุกเฉินที่มีเครื่องมือในการช่วยชีวิตก่อน
แต่ทีนี้พอรถฉุกเฉินมาถึงเนี่ยเอาตัวภรรยาขึ้นรถแล้วนะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเกิดไม่มีบัตรประชาชน
จะเอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลไม่ได้
กลายเป็นว่าภรรยาต้องนอนรออยู่ในรถฉุกเฉินนั้นสี่สิบนาที
พอไปถึงโรงพยาบาลก็ไม่ทันแล้วนะคะ
ภรรยาแล้วก็ลูกในท้องหมดลมหายใจแล้วค่ะ
ซึ่งทางด้านแม่ของคุณนารินผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คุณแม่นงนพัฒน์อายุห้าสิบเก้าปีแม่ก็ร้องห่มร้องไห้
แม่บอกว่าโกรธโกรธทั้งสองคนเลย
หนึ่งคือโกรธลูกเขยทำไมลูกเขยไม่ยอมห้ามลูกสาวเลย
ชอบพากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวหาของกินข้างนอก
หลายรอบแล้วว่าลูกเนี่ยท้องอยู่น่าจะอยู่ที่บ้าน
อันนี้คือหนึ่งอย่างอีกอย่างหนึ่งที่โกรธคือ
แท็กซี่สีส้มคันนั้นมากแม่ถึงขั้นบอกว่าอยากจะฆ่าให้ตาย
แล้วไม่ต้องมานะแม่จะไม่อโหสิกรรมให้เลยค่ะ
อยากฆ่าเขาค่ะ บอกตรงอยากฆ่าเขาให้ตาย
จะเป็นคนฆ่าจะเป็นคนติดคุกก็ยอม

ไม่มีใครที่ก็ยอมรับได้หรอก
อย่าให้เจอถ้าเจอที่โรงพักเอา

ไม่เอาไม่ให้มาไม่ให้มาโหสิกรรมไม่เอา
เขาทำกับลูกแม่ขนาดนั้นแม่ไม่ให้

โอ้โหฟังจากดูจากแววตาฟังจากคำพูดของแม่
คือเข้าใจความรู้สึกจริงนะคะ
แม่บอกว่าเสียลูกสาวเสียหลาน
หลานสาวเนี่ยช้ำใจมากแล้วนะ
แต่สิ่งที่แม่ปวดใจมากขึ้นไปอีกคืออะไร
ตอนที่แม่ไปติดต่อที่วัดจะเอาศพลูกไปทำพิธี
วัดดังสองวัดเนี่ยปฏิเสธไม่รับศพลูกสาว
แล้วถามว่าเอ้าทำไมคุณแม่เหตุผลคืออะไร
นี่คือคำตอบค่ะคือลูกสาวเป็นศพตายทั้งกลม
วัดกลัวจะเฮียนโอ้โห
มัน มันมีเหตุผลแบบนี้จริงเหรอคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยแม่บอกว่าต้องเอาศพลูกมาไว้ที่วัดบางสแก่นอก
ทีนี้เรื่องคดีนะคะพนักงานสอบสวนสนหลักสองตอนนี้

จากกล้องวงจรปิดด้วยจากพยานบุคคลด้วย

แล้วก็คนขับรถแท็กซี่สีส้มมาให้ปากคำ
เดี๋ยวจะสรุปสำนวนแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
โอ้โหบีบใจแล้วก็คาใจจริงนะกรณีนี้นะ